ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะฮะมาต่อที่เรื่องของดราม่าของรายการช่องส่องผี
ถึงแม้ว่าคุณบ๊วยจะมีการแถลงผ่านคลิปเป็นการขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้
แล้วก็ถอดรายการออกจากผังทางทีวีไปแล้วเนี่ยแต่ว่าเรื่องของการฟ้องร้องมันยังคงไม่จบ
เขายังเดินหน้าในการฟ้องร้องต่อไปชาวบ้านเองก็ยังไม่พอใจ
อยากให้พิธีกรทั้งสามคนเดินทางไปกราบขอขมาย่าโมให้ถึงที่เหมือนวันที่ไปถ่ายรายการ ค่ะ
ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยครับทางด้านของนายเทวันลิปตะพันลบ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะท่านกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเอง
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันการที่เรนนี่พิธีกรรายการช่องส่องผีไปบอกว่า
ให้ข้อมูลต่างนานาที่มันบิดเบือนประวัติศาสตร์นะเป็นประวัติของย่าบุญเหลือเนี่ย

ที่เขาบอกว่าไปเป็นภรรยาคนที่สองแล้ว
ย่าโมเป็นภรรยาหลักคนแรกอะไรก็ว่ากันไปสุดท้าย
สร้างความไม่พอใจให้กับชาวโคราชเป็นอย่างมาก
สิ่งที่รายการช่องส่องผีทำถือว่าเป็นการบิด
เบือนประวัติศาสตร์และย่ำยีจิตใจชาวโคราช
จึงจะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ส่วนเรื่องของการขอขมานั้นเนี่ยถือว่าเป็นสามัญสำนึกของคนว่าควรจะไปขอขมาหรือเปล่า
ทั้งนี้ในเบื้องต้นนะฮะก็ให้ทางสำนักพุทธเองทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดเลยแจ้งไปยังทุกวัดด้วยว่า
ในกรณีที่จะมีผู้ไปถ่ายทำรายการลักษณะเป็นรายการผีไปพิสูจน์อะไรต่างเนี่ยให้ทุกวัดเนี่ยตรวจสอบกันพิจารณากันให้รอบคอบ
เพราะถือว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนสำคัญเรื่องหนึ่งที่กลายเป็นการส่งเสริมความเชื่อความงมงายที่มันบิดเบือนไปหรือเปล่า
ทีนี้นักข่าวเข้าไปถามชาวบ้านในอำเภอพิมายครับ
ชื่อว่านางแม้นด้วงกลางอายุเจ็ดสิบสองปี
นางแม้เนี่ยเขาเป็นผู้ดูแลสารย่าโมแล้วก็สารย่าเหลือ
เป็นตัวแทนของชาวบ้านที่พี่มายออกมาบอกว่า
การที่รายการช่องส่องผีประกาศถอนรายการออกมาจากช่องทีวีแล้วเนี่ย

ป้าบอกว่ายังไม่พอยังไม่พอใจแค่นี้
ขอเรียกร้องให้ผู้ดำเนินรายการของรายการนี้ทุกคนเลย
เดินทางไปกราบขอขมาย่าโมและย่าเหลือที่อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดด้วยนะครับ
เช่นเดียวกันกับผู้เท่าผู้แก่หลายคนครับในอำเภอห้วยแถลง
ก็นั่งจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้น
กับสิ่งที่พิธีกรรายการพูดกันไป
มีคุณยายคนหนึ่งชื่อว่าคุณยายปุ๊กอายุเก้าสิบห้าปี
ก็บอกว่าในฐานะที่ยายเกิดในแผ่นดินไทยมาห้าแผ่นดินแล้ว
ยังไม่เห็นมีใครออกมาพูดบิดเบือนอะไรเรื่องของย่าโมย่าบุญเหลือมากขนาดนี้
ดังนั้นรายการนี้ก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
เดี๋ยววันที่สิบหกกรกฎาคมครับ
รายการนี้จะต้องเข้าไปชี้แจงต่อกศธชด้วย
แล้วก็ต้องไปพบกับตัวแทนกระทรวงมหาดไทยกระทรวงวัฒนธรรม
เรื่องต้นอาจจะเข้าข่ายความผิดในสองประเด็นคือหนึ่ง

การนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับที่ไปกระทบกับประวัติศาสตร์
โดยมีผลกับความรู้สึกความเคารพสัทธาของประชาชนในแต่ละท้องถิ่นนั่นเอง
ก็ติดตามกันต่อไปว่าถึงแม้จะถอดออกจากผังไปแล้ว